ส่วนเรื่องนี้เรื่องพระเหมือนกันคุณผู้ชมอดีตพระกาโตะนะคะ
ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยล่าสุดทางพลตำรวจตรีจรวนเกียรติปานแก้วนะคะ
ภูมิครับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ก็ปรากฏว่าได้มีการส่งหมายเรียกไปแล้วนะคะ
ส่งหมายเรียกไปแล้วกรณีที่อดีตพระกาโตะได้เบิกถอนเงินของวัดหกแสนบาทนะคะ
ออกหมายเรียกมาเข้าพบเพื่อให้ปากคำเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งทางอดีตพระกาโตะก็ติดต่อกลับมาแล้วบอกพร้อมให้ข้อมูล
กำลังอยู่ระหว่างการนัดหมายก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้านะคะ
การออกหมายเรียกในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเชิญตัวมารับทราบข้อกล่าวหายักยอกทรัพย์นะคะ
กรณีเบิกถอนเงินวัด เพราะว่าตรวจสอบเป็นนี่ที่แน่ชัดแล้วว่าอดีตพระกาโตะนั้นไม่ได้เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญญาติ
ก็ถือว่าไม่ใช่เจ้าพนักงานจึงถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอาญาทั่วไปนะคะ
และนอกจากเบิกถอนเงินจากบัญชีวัดไปหกแสนบาท
เคลียร์เรื่องราวอื้อเฉาเนี่ย
ยังมีการเบิกถอนเงินของวัดไปใช้อย่างอื่นอีกหลายครั้งด้วยนะคะ
ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเงินนี้ถูกเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ของวัดหรือเปล่า มีการประสานไปที่ธนาคารเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินของอดีตพระกาโตะและบุคคลใกล้ชิดรวมกว่าสิบบัญชีด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างรอการ
ตอบรับค่ะนี่คืออดีตพระกาโตะนะคะที่ถูกออกหมายเรียกในวันนี้
ส่วนพระย้อยซึ่งเป็นผู้เปิดโปรงคลิปเสียงของอดีตพระกาโตะกับศรีกาตอง
วันนี้ก็ลาศิกขาแล้วนะคะตอนประมาณเจ็ดนาฬิกาเก้านาที

โดยไปลาศิกขาบทกับพระครูสมุพิสิทธิ์อาณาลโย
เจ้าอาวาสวัดคงคาเลียบและพระสุธีสุธีโรพระลูกวัดคงคาเลียบ
พระย้อยได้กล่าวคำปลงอาบัติลาศิกขาและบางช่วงของพิธีค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสได้กล่าวเทศนาแนะนำพระย้อยอย่างนี้ค่ะบอกว่า
อย่าเปิดหูเปิดตาเปิดปากทุกเรื่อง
กฎหมายประเทศไทยไม่ศักดิ์สิทธิ์แต่กฎแห่งกรรมศักดิ์สิทธิ์เสมอ
นี่ค่ะหลังเสร็จพิธีก็เปลี่ยนเป็นชุดขาวแบบนี้นะคะ
พระทิศย้อยเนี่ยเปิดเผยบอกว่าตั้งใจศึกในวันนี้
เพราะครบกำหนดบวชให้ลูกที่เสียชีวิตและบวชให้ผู้มีพระคุณนะคะ
เลือกวัดนี้เพราะเชื่อมโยงสองปูชนียบุคคล
ทั้งทางโลกและทางธรรมคือสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
หลังจากนี้จะเป็นจิตอาสาธรรมนุบำรุงปกป้อง
พระพุทธศาสนาในฐานะคารวาสค่ะ
ข้าพเจ้าจะไม่ลืมพระคุณและก็จะยืนยันถึงจะเป็นฆราวาสแล้ว
ก็ยืนยันทำความดีปกป้องพัฒนาในสิ่งต้องและปฏิบัติดี
ช่วยเหลือสังคมให้เกิดประโยชน์มากที่สุดขอบคุณครับ